คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องสุดพีคในรถแท็กซี่

ร่ายยาวเลยแบบอัดอั้นตันใจทนไม่ไหว
ทำไมพฤติกรรมของโชเฟอร์ถึงเป็นแบบนี้
เขาก็แชร์ประสบการณ์เรื่องนี้แบบสุดยอดของความพีคจริงคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณธนสิทธิ์เขาโบกแท็กซี่
จะไปสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์พญาไท
แล้วก็เล่าเรื่องแบบนี้นะคะบอกว่าปกติแล้ว
ผมไม่ใช่เป็นคนใช้บริการแท็กซี่มากเท่าไหร่
แต่รอบนี้แจ็คพอร์ตป๊อกเก้าเด้งเขาเขียนแบบนี้เลยนะ
เริ่มด้วยโบกแท็กซี่สีชมพูจำทะเบียนได้ด้วย
ททหารสรศรีหนึ่งสองเจ็ดเก้าเรียกไปแอร์พอร์ตลิงค์พญาไท
พอก้าวขึ้นรถปั๊บตกใจทันทีกับกลิ่นที่ไม่พึงประสง

กลิ่นเหล้ากลิ่นอาหารเลยลองสังเกตหน้ารถ
เจอขวดเหล้าขาวเสียบเอาไว้ที่ประตูฝั่งคนนั่ง
และที่หนักกว่านั้นอันนี้คุณธนสิทธิ์เขาบอกว่าเนี่ยค่ะ
ไปเจอกองผ้าที่เขาวงอะนะแต่ลักษณะคล้ายคนมากอะ
พอเพ่งมองลงไปดีเอ้าคนจริงนอนอยู่ตรงขดอยู่ตรงที่พักเท้า
แล้วที่คอนโซลกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยตรงกระปุกเกียร์นะนะคุณผู้ชม
เห็นไหมที่วงอยู่เนี่ยคือมีน้ำตกหมู
เหลืองนี่เขาบอกว่าเป็นคนนะจากกองผ้านึกว่าเป็นคน
เขาก็นั่งประมวลเรื่องราวอยู่แป๊บนึงว่าจะยังไงต่อดี
ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นแต่ก็นั่งต่อไปนะ
ตอนนั้นเขาบอกว่าไม่รู้ว่าคนขับเมาหรือเปล่า
ไม่ถามแต่ก็เดาได้ไม่ยาก
แต่อย่างหนึ่งที่เขาหงุดหงิดใจคือคนขับขับได้แย่มาก
เบียดด้วยปาดด้วยเกือบฝ่าไฟแดง
ทีนี้ทนนั่งมานานในที่สุดค่ะ
คุณธนสิทธิ์บอกว่าไม่ไหวแล้วตัดสินใจลงจากรถ
ตรงสี่แยกไฟแดงจามจุรีสแควร์ครับ
แล้วจุดนั้นเนี่ยมีป้อมตำรวจอยู่สี่แยกนะ
ก็เลยตัดสินใจจ่ายตังค์แล้วก็ลงจากรถไปเลย

จะไปรับคนอื่นต่อในสภาพแบบนี้
แต่ตอนลงจากรถเจอเรื่องพีคอีกคือคนขับ
ไม่มีเงินทอนต้องจ่ายไปร้อยถ้วน
ครับโอ้โหเจออะไรนักหนานะบนรถแท็กซี่คันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะพอคนเขาอ่านโพสต์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
บอกว่าหูคุณกล้านั่งต่อไปได้ยังไงเนี่ย
ไกลขนาดนั้นบางคนบอกว่าเลิกเถอะเลิกนั่งแท็กซี่สีนี้ไปนานแล้ว
เพราะว่ามันมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาหลายคนแล้ว
ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไปนั่งแท็กซี่แบบนั้นเนี่ย
มันคงไม่เจอกับเรื่องเลวร้ายแบบนี้
ตอนนี้รู้พวกทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวให้ทางหน่วยงานเขาดำเนินการต่อหน่อยละกันนะคะ